อันนี้ก็งงเหมือนกันนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนึงเธอก็กำลังจะยืนอยู่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์
ปรากฏว่าคนที่ต่ออยู่ข้างหลังเป็นคุณป้า
จู่เนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะแต่มาถีบเธอแบบนี้
เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่เห็นไหมผู้หญิงใส่เสื้อสีครีมอะถีบทำไมอะ
เกิดอะไรขึ้น แล้วผู้เสียหายคนนี้นะผู้หญิงชุดแดงนะบอกว่า เออเกิดอะไรฮะ
ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
งงเลยเธอก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กของเธอด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ก็คือนางสาวพัชรดาอายุสามสิบสี่ปีเธอก็มีอาชีพค้าขายนี่แหละ

โดนผู้หญิงคนนี้ถีบเขาที่บ้านท้าย
ตอนกำลังจะจ่ายเงินในมินิมาตรสาขาวัดแพรก

ทีนี้พอมันเกิดเหตุเธอไปแจ้งความแล้วนะ
ที่สพปลายบางแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้
มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามเมื่อวานนี้
ตอนประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
ตัวเธอมาซื้อของให้คุณตา
แล้วตอนนั้นเธอกำลังต่อแถวจ่ายเงินค่ะ
มีผู้หญิงต่อแถวอยู่ด้านหลัง
แล้วก็ตะโกนด่าด้วยคำพูดหยาบคาย
เธอก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ตะโกนด่าใคร
เออทีนี้เธอบอกเธอไม่ได้ไปทำผิดอะไร
ไม่ได้ไปแซงคิวใครไม่ได้ไปแย่งซื้อของใคร
เออคุณป้าด่าคงด่าแบบด่าลอยมั้ง

ป้าเนี่ยเสื้อครีมคนนี้ค่ะก็กระโดดถีบอย่างแรงเลย

อะคือเกิดอะไรขึ้นแล้วทีนี้เธอหันไปนะ

แต่ว่าป้าแกไม่ตอบป้าแกนิ่งป้าแกเฉยเลยค่ะ
เหรอฮะแต่เมื่อกี้เห็นป้างุบงิบงุบงิบอะไรนะ

เพราะว่าเธอก็ไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกัน

เธอก็เลยไปถามวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างว่า

มอเตอร์ไซค์บอกว่าอ๋อเนี่ยป้าแกไม่ปกติ

แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นประจำ
ทีนี้ค่ะทางด้านผู้เสียหายคือคุณพัชรดา
ก็เลยไปแจ้งความที่สพปลายบางเอาไว้เลย
แล้วบอกว่าเนี่ยคุณตำรวจจัดการให้หน่อย

ป้าคนนี้จะไปทำอันตรายคนอื่นหรือเปล่า
เกิดไปทำแรงกว่านี้หรือไปทำคนอื่นเขาโกรธ
แล้วคนอื่นเขาโอ้ยกลับมาที่ป้าเนี่ย

และที่สำคัญญาติป้าอยู่ไหน

ถ้าเกิดว่าป่วยจริงอาจจะส่งไปรักษาไหม

ผู้หญิงก็หันไปถามป้าก็ยังพูดอะไรอีกนิดนึง
แต่ทีนี้ตอนนี้คุณพัชรดาก็คงยังนอนไม่หลับแหละ